แต่ถ้าเกิดว่าใครหิวแล้วเดี๋ยวพาไปร้านอาหารร้านดีค่ะ

ขนลุกทำไมอะ พูดแล้วขนลุกเหรอ
เขาเปิดแอร์เย็นหรือยังไง ไม่ใช่
เพราะว่าคุณถ้าเกิดคุณเข้าไปร้านอาหารกำลังทานอาหารอยู่
แล้วคุณดันเห็นงูจงอางโผล่เข้ามาในร้าน
ก็ตีหัวคุณชนะ ตายแน่
คุณชนะตายแน่เลย คุณชนะคุณตายแน่
เอาเนี่ยไปไปร้านอาหารร้านนั้นกัน
ดูสิว่าคุณผู้ชมจะตีอะไรก่อน
คุณชนะคุณตัดสินใจคุณจะตีอะไรก่อน
แต่ว่าอย่าตีงูเลยให้รีบเรียกพี่กู้ภัยจะดีกว่า

คุณไปที่สถานที่เกิดเหตุค่ะ
ร้านนี้ก็คือร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่ในตำบลเขาคราม
อำเภอเมืองจังหวัดกระบีหลังจากเจ้าหน้าที่
เขาได้รับแจ้งว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญ
มาในร้านอาหารบุกมาอย่างอุกอาจมาก
ไปถึงแล้วก็พบกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญตัวนี้ค่ะคุณ
เป็นงูจงอางขนาดใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงไม่รู้จะอธิบายความใหญ่ยังไงเลยแล้วก็นอนขดอยู่ใต้ซิงค์ล้างจาน
คือเขามาแบบไซส์ยักษ์อะไม่ใช่จงอังธรรมดานะคุณนะ
มันยาวเท่าไหร่อะคุณ น่ากลัวมากอะค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวประมาณห้าเมตรได้อะคุณ
ดูหัวนะหัวมันใหญ่กว่ามือพี่กู้ภัย
ใช่ โอ้ตายดิฉันจะเป็นลมแล้วตอนนี้ อย่าว่าแต่คนในร้านเห็นเลยคุณขนลุกจริงค่ะ ครับ
เราดูภาพผ่านหน้าจอทีวียังขนลุกขนพอง
พี่กู้ภัยนี่ใจสู้ใจกล้าสุดเลยนะคะไล่ต้อนไล่จับกันจนได้
ใช้เวลาไปยี่สิบนาทีอะ โอ้ยก็ต้องใช้เวลาเยอะหน่อยตัวใหญ่สักขนาดนี้
เจองูจงอางมาเริ่มขนาดนี้แนะนำให้ตีเลยครับ

ไม่ต้องตีผมแล้วก็ไม่ต้องตีงูตีกันเชียงหนีสิครับอยู่ทำไม
แต่ถ้าดิฉันเจองูจงอางขนาดนี้ดิฉันก็จะตีนะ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
แล่นเข้าสู่หัวใจ แล้วถ้างูกัดที่ต้นแขน ก็ถูกต้นแขนก็พันให้มันเหนือพิษเหนือรอยนิดนึงเ พื่อป้องกันพิษวิ่งแล่นเข้าสู่หัวใจเอ๊ะทำไมผมเหมือนท่องมาเลย เออ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่างู กัดคอ อืม งูกัดคอ ก็นี่ไงรัดตรงคอเพื่อป้องกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจแล้วสุดท้ายหายใจไม่ออก เป็นไงฮะไม่ต้องรอพิษแล่นเข้าสู่หัว
โดนกัดแถวสะพานควายคุณจะต้องทำยังไงเอ้าก็เอาเชือกไปรัดตรงสุธิศาลเพื่อป้องกันพิษวิ่งแร่งเข้าสู่วิภาวดีพากุญชนัตริย์ไปหาหมอเถอะค่ะตอนนี้คุณน่ะต้องวิ่งเข้าสู่โรงพยาบาลนะเอ้าพูดถึงเจ้างูตัวนี้โอ้โหพูดแห่งแบบนี้แล้วนะพี่พี่กุภัยช่วยด้วยช่วยด่วนเลยนะคะแ

จงอางขนาดใหญ่แบบนี้เลื้อยเข้าบ้านคนมาแล้วถึงสองตัว สองตัวแล้วตัวที่จับได้ตัวนี้เป็นตัวที่สามแล้ว สองตัว
ซึ่งใหญ่กว่าสองตัวก่อนหน้านี้อีกคุณ
หลังจากที่จับพี่จงอางได้นะคะก็นำใส่กระสอบนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะนำพี่จงอังไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติตามป่านะคะ

เขาไม่ควรมาหาอาหารทานในร้านอาหารแบบนี้
เพราะว่าเขาจ่ายไม่มีเงินจ่ายตังค์แล้วเขาจะต้องชิ่งเขาจะต้องหนี ก็คือไม่ไม่ควรที่จะมากินในร้าน ถ้ามาต้องเอาเงินมาด้วย ถูกต้อง ต้องพกบัตรเครดิตก็ได้นะคะอย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมนะ
ฝากด้วยนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมเจองู
หรือว่าอะไรแบบนี้ที่บุกเข้ามาในบ้าน
อย่าตีเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เพราะว่าพี่เขามีการฝึกฝนวิชาการจับงู
เพื่อที่จะให้มันปลอดภัย
ถ้าเกิดคุณไปจับเองหรือเข้าไปใกล้
ก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะ
แล้วก็สังเกตดูรอบบ้านให้ดีโดยเฉพาะช่วงนี้นะ
เห็นเขาบอกว่างูเยอะใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเห็นก็รีบแจ้งกู้ภัยนะ
แล้วก็สัตว์เลี้ยงหรือว่าเด็กก็อยู่ให้ห่างไกลเอาไว้ก่อน
หรือว่าคุณอาจจะขังงูไว้ก่อนแล้วคุณออกมานอกบ้านก็ได้

ให้งูหาอยู่หากินอยู่ตามสบาย
อยากอยู่ก็อยู่ไปก่อนเดี๋ยวเราออกเอง

เราเก็บข้าวของไป เอง เก็บออกจากบ้านเลย

แนะนำเลยว่าเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ